เจ้าหน้าที่ของรัฐท่านดูข่าวนี้ให้ดีนะคะ

เป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด
เป็นคนงานก่อสร้างเดินทางเข้าไปที่ตำบลโคกสะอาดจังหวัดสุรินทร์
เข้าไปโดยไม่มีการตรวจคัดกรองของกำนันตำบลนั้น
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้
เข้าไปแล้วไปเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
คือผู้ว่าบอกว่าจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้
ก็คนงานก่อสร้างคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยไปก่อสร้างบ้านให้คุณไงอ้าว
นี่ไง นั่นไงคุณผู้ชม อยู่ใต้ตำต่อ
คุณไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้เลยค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้
รายงานก่อนเลยรายงานเรื่องของข้อมูลสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่บอกว่าวันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน
เมื่อวานที่ผ่านมาสุรินมียอดผู้ป่วยติดเชื้อเก้าคน
ในเก้าคนเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายสุดท้ายญาติมาติดต่อขอรับศพ
กลับบ้านไปแล้วที่ศรีสะเกด ไปบำเพ็ญกุศลศพเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ทีนี้ประเด็นน่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายอายุสามสิบปี
อย่างที่บอกไปภูมิลำเนาคือศรีสะเกดถูกไหม
เข้ามาที่ตำบลโคกสะอาดสุดินเนี่ยมาก่อสร้างค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาที่ตำบลโคกสะอาดสุรินเนี่ยอยู่พัทธลุงมาก่อน
พัทธลุงมาก่อนเพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่า
อยากโพสต์เรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้แก่ผู้นำท้องถิ่น
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคต้องถูกกักตัว
ทุกคนที่เดินทางเข้ามาต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ทำไมกำนันถึงไม่ทำ อันนี้เนี่ยเป็นแนวทางของกรมควบคุมโรคเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ทำไม่ว่ากลับให้ผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิต
ไปใช้ชีวิตตามปกติตระเวนไปกินเหล้ากินเหล้าเมายาภายในหมู่บ้าน
กำนันจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ผู้ว่าบอกว่าก็ไอ้คนตายเนี่ย
มารับจ้างก่อสร้างที่บ้านของตัวกำนัน กำนันจะมาอ้างไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ว่าราชการบอกว่าลักษณะการกระทำแบบนี้
มันปล่อยประละเลยไม่ทำตามหน้าที่ทำให้คนในหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน
ได้รับผลกระทบตอนเนี้ยไปนับจำนวนหัวเลยนะอืม
สี่สิบเจ็ด คนที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุดเพราะว่าไปใกล้ชิดกับผู้ตาย
ตอนนี้ทั้ง สี่สิบเจ็ด คนไปรับการกักตัวที่โรงพยาบาลที่สุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับตัวกำนันโคกสะอาดค่ะคุณผู้ชมผู้ว่าบอกว่าสั่งพักหน้าที่ไว้ก่อน
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทั้งวินัยและอาญานี่ไง
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะนี่แหละเขาเรียกว่าเชื่อดไก่ให้ลิงดูนะ